เคสของน้องเจแปนเด็กผู้ชายวัยสี่ขวบที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ
เพราะว่าพ่อของน้องเนี่ยโทรบอกเมียที่เลิกกันไปแล้วแม่ของน้องเนาะ
แต่เลิกกันไปแล้วนะคะโทรบอกเมียเก่าโทรบอกญาติญาติบอก
ช่วยตามหาน้องเจแปนทีน้องหายไปพาน้องไปซื้อข้าวที่ตลาดแล้วน้องหายไป
พ่อเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาทั้งวันเลยจนกระทั่งคืนถัดมา
ไปเจอร่างน้องเป็นศพอยู่ที่ไร่อ้อย
พอบอกร้องไห้แทบขาดใจนะคะญาติญาติทุกคนก็เสียใจมากเลย
นี่ค่ะพ่อคือในโจเนี่ยนะคะ ที่เจอศพเนี่ยโจเอาร่างของน้องเจแปนมาหนุนตักตัวเอง ใช่ตอน
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็พูดทำนองว่าปลื้มอะปลื้มคือแม่ของน้องเมียของตัวเองนี่แหละ
รับแจ้งหายจากที่ตลาดนะ จะขึ้นมาเสียชีวิตบนนี้ได้ยังไงไม่ทราบ
เนี่ยบอกเนี่ยต้องดูนะปลื้มเขารู้จักบ้านแถวนี้ด้วยนะ

เสียงของคนในคลิปนี้บอกรับแจ้งหายที่ตลาด

นี่เห็นไหมบ้านนี้เมียผมก็รู้จักนะไอ้ปื้มปื้มคือเมีย
ทีนี้สภาพร่างของน้องค่ะน้องเจแปนไม่ได้ใส่เสื้อนะคะ
ใส่กางเกงขาสั้นเบ้าตาซ้ายและลำคอมีรอยฟกช้ำ
กกหูมีคราบเลือดแห้งตัวยังอุ่นอยู่เลยค่ะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ยไม่น่าจะถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำ
ตำรวจคุมตัวโจไปสอบสวนก่อนเพราะยังไงโจคือคนสุดท้ายที่อยู่กับลูกถูกไหมคะ
ปรากฏว่าไม่ต้องเค้นนานเลยค่ะพี่อุ๋ยครับ
โจสารภาพผมฆ่าลูกเอง
ถึงบอกว่าเล่าทีไรก็มีแต่คอมเมนต์สาบแช่งมาทั้งนั้นเลย
ฆ่าลูกทำไมประชดเมียค่ะ
ฆ่าลูกประชดเมียทะเลาะกับเมีย
ที่เมียหนีไปและอยากให้เมียกลับมาก็เลยฆ่าลูก
วางแผนพาลูกนั่งรถออกจากบ้านไปที่เปลี่ยวจอดรถริมทาง
เอามือขวาของตัวเองเนี่ย อุดปากอุดจมูกลูกจนตายนะคะ
แล้วก็อุ้มไปทิ้งอำพรางริมป่าอ้อยแล้วไปแจ้งความเท็จกับตำรวจหัวหินว่าลูกหาย
ลองดูบรรยากาศตอนที่ตำรวจคุมตัวโจไปทำแผนหน่อยนะคะ อยากอยากจะพูดอะไรคือเราเจตนาไหมหรือยังไง ทำไมลูกถึงหมด
หายตัวไปนะคะก็คือชี้จุดให้ครบทุกจุดนั่นแหละ
ก็คุมตัวโจส่งพนักงานสอบสวนค่ะ
คือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างงมาก
ว่าทำไมโจถึงทำร้ายลูกได้ขนาดนั้น
เพราะว่าโจเป็นคนที่รักลูกมากไม่เคยเห็นโจตีลูกเลยด้วยซ้ำ
ทุกคนก็เลยช็อกกันไปหมดว่าโจฆ่าลูกได้ยังไง
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าโจทะเลาะกับเมีย
จนเมียต้องหนีไปเพราะว่าโจไปทำร้ายร่างกายกันเนี่ย
ป้าบอกว่าก็เห็นทะเลาะกันจริง

ไม่รู้ค่ะ ฉันคิดอะไรไม่ออกอะจ้ะ เพราะฉันไม่คิดว่ามันจะทำลูกมันเรื่องนี้มันทำหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ตอนเนี้ย อืมเหรอ แล้วเขาเคยทำร้ายภรรยาเหรอ ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยเห็นมันทะเลาะเห็นมันทะเลาะกันแต่ไม่เคยเห็นมันตีกัน
แต่ยิ่งลูกมันไม่เคยตีเลยก็มีครั้งเนี้ย เมื่อช่วงเช้านะคะ ปลื้มแม่ของน้องเจแปนเนี่ยไปโรงพยาบาลหัวหินรับศพลูกมาบำเพ็ญกุศลที่วัดสมอโพรง
ที่เขตเทศบันเมืองหัวหินแล้วนะคะ
ก็มีพิธีรดน้ำศพก็มีแค่คนในครอบครัวค่ะ
เห็นบอกว่าจะสวดพระอภิษฐรรมสามคืนนะคะคืนนี้เป็นคืนแรก
คือตอนที่คนรู้เรื่องนี้เนี่ยคนถามกันเยอะมากว่าแบบ
เอ๊ะแล้วทำไมปลื้มไม่เอาลูกไปอยู่ด้วยอะถ้าปลื้มบอกว่าอยู่กับอยู่กับโจไม่ได้
เพราะว่าโจเนี่ยทำร้ายร่างกายทำไมถึงยังทิ้งลูกไว้กับพ่อแบบนี้อีก
เธอก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเธอเนี่ยทนอยู่กับโจไม่ได้จริง
เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บตลอดเลย
นอนโรงพยาบาลก็หลายครั้งต้องกินยารักษาตัวเอง

คือหนีออกไปอยู่ที่อื่นในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยพาลูกหนีนะ
เคยพาน้องเจแปนหนีกลับไปอยู่บ้านแม่ตัวเองแล้ว
แต่โจตามไปอยู่ด้วยตามไปรังความที่นั่นตามไปอยู่
แล้วขู่จะฆ่าแม่เธอขู่จะฆ่าคนในครอบครัวเธอ

กลัวว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าโจรเนี่ยจะพานไปทำร้ายคนในครอบครัว
เธอก็เลยต้องหนีออกจากบ้านแม่ตัวเองอีกรอบนึงอะค่ะ

หนึ่งเจแปนเนี่ยติดพ่อมาก
สองเท่าที่เธอเห็นเนี่ยถึงแม้ว่าโจจะทำร้ายร่างกายเธอ
แต่โจไม่เคยตีเจแปนไม่เคยทำร้ายเจแปนเลย
เพราะว่าโจเนี่ยรักลูกมาก
นี่ก็ยังช็อกอยู่เหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ขณะตอนที่เกิดเหตุอะ
โจชอบส่งข้อความเสียงมาขู่ว่าน้องเจแปนไม่อยู่แล้ว

ก็ส่งข้อความเสียงมาบอกว่าลูกหายให้ช่วยมาตามหาหน่อยค่ะ
ปื้มไม่มา พี่ก็ต้องส่งแปลนไปแล้ว
ในเมื่อปลื้มทิ้งได้พี่ก็ต้องทิ้งได้เหมือนกันเพราะพี่ทำงาน ทีปลื้มยังไม่เลี้ยงลูกเลยปลื้มไปเลี้ยงลูก
คนอื่น ลูกไปสบายดีแล้ว มึงไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก ปลื้มพี่ไปหาลูกมาแล้ว แต่ลูกไม่อยู่
เขาบอกว่าออกไปข้างนอกกัน
มึงกูบอกมึงแล้วนะมึงไม่ตามหาไอ้แปนเอง
กูกูจะช่วยมึงแล้วมึงไม่ช่วยกู
ก็ปล่อยมันเถอะเวรกรรมมัน
นี่ค่ะ ตอนที่เธอรู้ว่าลูกตายแล้วโจสารภาพว่าเป็นคนฆ่าลูก ครับ
เธอบอกเธอรับไม่ได้จริง
ตอนนี้ยังให้อภัยสามีไหมหรือว่ายังไง อืมเห็นเขาบอกว่าตอนที่เราแยกทางกับเขาไป ไม่

กับเราเลยนะยังแบบคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย เขาหาเรื่องหนูมาตลอด เขาขอโทษฝากขอโทษ

เขาไหม ไม่ค่ะ ครับปกติเองเขารักลูก
ไหมครับสามีเรา เขาก็รัก ไม่เคยมีแววว่าจะทำอย่างนี้เลย ไม่เคย

ทำให้ถึงที่สุดให้เขาติด ให้นานที่สุด
ตำรวจแจ้งข้อหาโจแล้วนะคะฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
แต่เดี๋ยวต้องรอผลชนสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
เพื่อจะขยายผลแล้วก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ